อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเพื่อนบ้านฆ่ากันเองเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะไม่น่าเชื่อว่าเขาฆ่ากันตายด้วยสาเหตุนี้จริงเหรอ

แค่นี้ค่ะคือเขาไปหากบกันในทุ่งนาตอนกลางคืนแล้วบังเอิญไปเจอกัน
ไปหากบพร้อมกันพอดีในช่วงเวลาแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ไฟเนี่ยมันไปส่องหน้าอีกคนนึง
จริงวันนั้นเขาก็ยังไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่วันถัดมาดันมาเจอกันอีกทีนึง
ตัดสินใจเดินเข้าไปถามว่าเอาไฟมาส่องหน้าเขาทำไม
เท่านั้นแหละค่ะทะเลาะกันเถียงกันรุนแรงถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่
ควักปืนยิงกันตายเลยนะคะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้า
ที่ขนำกลางสวนยางพาราในตำบลพวงอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
คนตายชื่อว่านายนรงมณีอายุสี่สิบสองปีสภาพคือ
โดนยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดสองนัดเข้าหน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็แขนขวาอีกหนึ่งนัดนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่าเรืองชัยแสงอ่อนอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละค่ะหลังจากก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไป
นายมณิอภัยรัฐผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
นั่งอยู่ในขนำด้วยแล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อจริงสองคนนี้ทะเลาะกันจากแค่เรื่องไฟส่องหน้ากัน
แล้วมันบานปลายไปถึงขั้นยิงกันตาย
ลองฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังนะคะ ปากเลี้ยงกันมาเล็กหน่อยกัน ก็ไปหาปลากันถึงเขาทุ่งทุ่งไฟต่างคนต่างติดกล้วยที่ที่นับที่ เตียงวัว ถึงกับบอกว่า ชวนกันเดินชวนกันในปะเนี่ยครับถึงทุ่งไฟได้นากัน ถึงกับตอนนั้นนั่นคือเขาไม่ได้มี ครับ ที่หัว ที่หัว อ่า
เรื่องของเรื่องก็คือประมาณสักสามสี่วัน
ก่อน นายนรงคนตายเนี่ยนะคะกับนายเรืองชัยคนก่อเหตุ
ไปเจอกันที่ทุ่งนาตอนกลางคืนจังหวะที่เข้าไปส่องกบครับ
เนี่ยค่ะถ้าตามคำบอกเล่าของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือเดินส่องกบกันไปเนี่ยแล้วไฟมันอยู่ระดับศีรษะ
พอดีเพราะเป็นไฟแบบคาดหัวจังหวะเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เงยหน้าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไฟของนายนรงเนี่ย
ดันไปใส่หน้าไปส่องหน้านายเรืองชัย แต่วันนั้นไม่ได้มีเรื่องอะไรกันนะคะ
เนี่ยเป็นจังหวะเนี้ยก็จบไปผ่านไปจนกระทั่งเช้าวันนี้นายนรง
มากรีดยางพาราเสร็จก็นั่งพักอยู่ที่ขนำนายเรืองชัยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
เห็นนายนรงนั่งอยู่พอดีเหมือนนึกขึ้นได้ค่ะว่าเอ้ย
วันก่อนเอาไฟส่องหน้านี่ จอดรถเลยลงมาถามเลยบอกว่า ครับ
เอาไฟมาส่องหน้าเขาทำไม เท่านั้นนะคะทะเลาะกันเลย
เถียงกันรุนแรงมากจนถึงขั้นนายนรงเนี่ยด่าพ่อล่อแม่นายเรืองชัย
พอขึ้นพ่อขึ้นแม่ทนไม่ไหวแล้วนะคะนายเรืองชัยก็เลยชักปืนที่เอวออกมา
ยิงใส่นายนรงไปสองนัดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แต่ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะตั้งสติได้ค่ะ
เรืองชัยก็เลยติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองสงขลานะคะ
จังหวะที่พามาที่สพเมืองสงขลา เขาบอกว่าเขาโมโหที่มาด่าพ่อด่าแม่เขา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ